คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางตำรวจสพจุลาพรได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนยางพารามีคนเสียชีวิตเป็นผู้หญิง
ชื่อว่านางสุพิษวันนะอายุสี่สิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองถูกยิงเข้าที่ศีรษะเหมือนกับเจาะยิงเลยนะคะ
เสียชีวิตอยู่แล้วก็สามีนั่งอยู่ข้างศพอะค่ะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นน้องชายสามีก่อเหตุ
สาเหตุก็คือประเด็นเรื่องของมรดกค่ะ
ทะเลาะกันแล้วก็โมโหคว้าปืนลูกซองยิงแบบจ่อยิงเลยอะ
เนี่ยจนเธอเสียชีวิตอยู่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสพจุลาพรได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้าน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอไปตรวจสอบทั้งตำรวจทั้งแพทย์เวรทั้งกู้ภัยก็พบศพเนี่ยนะคะ
นางสุพิษเนี่ยนอนหงายอยู่ในพื้นบ้านถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาว
เข้าแก้มขวาทะลุศีรษะนัดหนึ่งข้างศพสามีก็นั่งร้องไห้อยู่นะคะ
ชื่อว่านายสุพินสุกิจจาอายุสี่สิบสี่ทีนี้ค่ะจากการสอบสวน
ทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นน้องชายของสามี
ชื่อว่านายจิรพัฒน์สุกิจจาหลังก่อเหตุก็ถือปืนวิ่งหนีไป
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจับได้ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมยศศรีหาบัวผู้กำกับการสพจุลาภรณ์บอกว่าก็สั่งชุดสืบสวน
ติดตามไปจับกลุ่มตัวมือปืนที่ก่อเหตุก็จับได้
พร้อมกับปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุก็นำตัวไปสอบปากคำ
ล่าสุดเนี่ยหลังจากจับได้เมื่อคืนผู้ต้องหาเขารับสารภาพค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปคุยกับผู้ตายแต่ถือปืนไปคุย
คือตั้งใจไปคุยแต่เอาปืนลูกซองไปด้วยผู้ตายเป็นพี่สะพ้าย
ไปคุยกันเรื่องมรดกค่ะแบ่งกันไม่ลงตัวตกลงกันไม่ได้ทะเลาะกัน
แล้วด้วยความที่ถือปืนไปคุยไงโมโหเอาปืนจ่อยิงเลย
จ่อยิงพี่สะพ้ายไปนัดหนึ่งเสียชีวิตคาบ้านนะคะ
ปรากฏว่าปัสสาวะม่วงด้วยก็ต้องนำตัวไปคุมขัง
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเบื้องต้นก็คือแน่นอนแหละ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเพิ่มข้อหาเสพยาเสพติดไปด้วยค่ะ